จากข้อมูลเท็จเว็บไซต์ปลอมที่กำลังระบาด
ล่าสุดครับบรรณาธิการบริหารไทยรัฐออนไลน์

เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ปลอม
ที่นำข้อมูลที่เป็นเท็จออกเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ทำให้ประชาชนเกิดความสับสน แล้วก็ส่งผลกระทบกับสื่อในสังกัดไทยรัฐนะครับ
ได้เข้าไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกสมพรแดงดี
รองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ทำเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ปลอม
หลังมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมร้องเรียนกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ว่าพบข้อมูลที่เป็นเท็จสร้างความเข้าใจผิด
รวมถึงสร้างความเสียหายให้กับทางไทยรัฐออนไลน์เป็นจำนวนมาก
โดยเว็บไซต์ไทยรัฐปลอมล่าสุดพบ ห้า เว็บไซต์
ซึ่งความแตกต่างของเว็บไซต์จริงและปลอม
ก็จะอยู่ที่เนื้อหาข่าวและรูปภาพ
พาดหัวจะบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งหมด
ซึ่งทำให้ไทยรัฐเสียชื่อและประชาชน
ที่รับข้อมูลข่าวสารเข้าใจผิดอย่างมาก
นายประภากรยังยืนยันนะครับว่าเว็บไซต์ไทยรัฐที่ถูกต้อง
พาดหัวข่าวใช้รูปแบบอักษรที่เป็นเอกลักษณ์ไทยรัฐ
ภาพข่าวอยู่ภายใต้หลักกฎหมายและจัญญาบันสื่อ
และเนื้อหามีความถูกต้องใช้คำที่เหมาะสม
ซึ่งแตกต่างจากเว็บไซต์ที่ถูกปลอมแปลงขึ้น
ที่จะลงภาพข่าวที่ไม่มีการเซ็นเซอร์ภาพที่ไม่เหมาะสม
พาดหัวข่าวเนื้อข่าวที่บิดเบือนหลอกลวงข่าวเท็จครับ